เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต่อเนื่องเลยนะคะ
ไปติดตามความคืบหน้าในพื้นที่กันต่อเลยนะคะ
ติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะความเคลื่อนไหวที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะ
ขณะนี้ต้องบอกว่าสื่อมวลชนจากหลายสำนักยังคงปักหลักรอคอยการรายงานข่าวการเข้าไปช่วยเหลือสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำร่วมแปดวันแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะ
ด้วยความมั่นใจว่าการทำงานของหน่วยซิลณขณะนี้สามารถดำน้ำเข้าไปใกล้กับจุดที่สิบสามชีวิตรอคอยการช่วยเหลืออยู่นะคะ
แล้วก็ตอนนี้สามารถเข้าไปใกล้มากขึ้นทุกทีแล้วค่ะ
สำหรับความเคลื่อนไหวบริเวณจุดดังกล่าวนี้นะคะ
ซึ่งการปฏิบัติงานของหน่วยซิลก็มีกองทัพเรือนะคะ
รายงานว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังหน่วยซิลดำน้ำไปถึงโถงสามแล้วนั้น
ล่าสุดเมื่อเวลาสิบนาฬิกานะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกมารายงานค่ะว่า การทำงานของหน่วยซิลนะคะ
ก็ปฏิบัติงานไป ได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ได้ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
แล้วก็พร้อมบอกอีกนะคะว่ามั่นใจนะคะในการปฏิบัติงานครั้งนี้
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่านผู้ว่าและท่านพบหน่วยซิลกันค่ะ
เข้าไปตอนนี้ชัดเจนว่าเราเข้าไปถึงโถงสามนะครับ
โถงสามแน่นอนแล้วเรากำลังจะยึดสถาปนาโถงสามตรงเนี้ย
เป็นกองกำลังของซิลในพื้นที่ถ้ำนะครับ
เพราะว่าถ้าจากปากถ้ำไปถึงโถงสามซิลก็ต้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะครับ
ท่านดูความเสียสละนะฮะว่า แบกอุปกรณ์เข้าไปดำน้ำเข้าไปด้วยนะครับ
เพราะน้ำก็ยังสูบไม่หมดถ้ำนะฮะก็ดำน้ำเข้าไปด้วยแล้ว
แล้วเราจะยึดตรงนี้ในการเข้าไปซิลไม่ได้เข้าไปแต่เฉพาะตัวเขา
เพื่อไปยึดตรงนี้แต่เอาอุปกรณ์เข้าไปต้องมีถังอากาศนะครับมีอาหารมี
ไฟฟ้ามีหลอดไฟมี สายโทรศัพท์อะไรก็ต้องเข้าไปหมดเพราะเราจะยึด
ตรงนั้นเป็นที่ปฏิบัติงานของซิลในถ้ำแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเรายึดได้
ความคืบหน้าก็จะมีต่อไปนะครับการแบ่งงานซิลก็จะมีความยากมาก
เพราะว่าเราต้องนำไกด์หลอดไปเพื่อให้ถ้าเกิดหลุดกลับมาจะได้กลับไป
ง่ายหรือต่อต่อต่อง่ายนะครับเอ่อแผนสองของผมก็คือพยายามจะเข้า
ช่องทางอื่นให้ได้นะครับอย่างที่บอกว่านักวิชาการส่วนใหญ่ก็จะ
บอกว่าแผนเนี้ยควรจะทำอย่างนี้แต่จริงข้อจำกัดในหน้างานมัน
มีเยอะมากถ้าใครไม่ทราบเนี่ยไม่รู้นะครับเอ่อ ถ้าเป็นไปตามแผนนี้
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วเราส่งขึ้นไปหนึ่งทีมเรามีกำลังพลแค่นั้น
พอวันจันทร์เราส่งเข้าไปสามทีมวันอังคารเราส่งเข้าไปสิบสี่ทีม
ตั้งแต่วันพุธเราส่งระดมเต็มพื้นที่วันนี้เราสำรวจทุกพื้นที่
หมดแล้วมีการแจ้งเข้ามา ยี่สิบสามสิบ จุดที่ให้เราไปสำรวจ
เราไปเกือบทุกพื้นที่นะครับ possibility ที่หลุมเหล่านั้นหรือโพรงเหล่านั้นจะ
เข้าไปได้นะครับเราประเมินว่ามีสิบกว่าโพงนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย
จริงที่มี possibility สูงที่เมื่อวานผมพูดนะฮะถ้าท่านจำได้เมื่อวาน
ผมให้ข้อมูลนิดนึงก็คือมีอยู่แค่สองโพงนะครับวันนี้เราก็ติด
อยู่ในสองโพรงนั้นเพื่อดำเนินการต่อนะครับในแผนสามที่ผมบอกอยู่
ตลอดเวลาว่ามันจะมีช่วงระบายน้ำอื่นเพื่อช่วยนะครับหรือไม่อาจจะ
เข้าทางปลายถ้ำอะไรก็นี้นะครับเอ่อตรงนี้มีประโยชน์มากเอ่อ
เราเจาะหลุมบาดานข้างล่างหรือเราเราพร่องน้ำนะครับเอ่อ
น้ำออกไปเยอะมากแล้วปรากฏว่าน้ำออกไปเยอะมากเนี่ย
ในถ้ำก็ลดลงไปพอสมควรตามความที่พอใจซิลก็บอกว่าพอใจในสิ่งที่น้ำลดไปพอสมควร
วันนี้เราก็ยังติดอยู่ตรงนั้นนะครับเอ่อเราอาจจะมีอุปสรรคเล็กเล็กน้อยน้อย
เราพยายามแก้ไขปัญหาวันนี้อุปสรรคหลักอันหนึ่ง
ก็คือน้ำออกไปข้างล่างเยอะมากเราเกรงว่าจะไปกระทบต่อประชาชนที่อยู่ท้ายน้ำนะครับ
วันนี้เราส่ง ฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นนะครับ
ทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงนั้นส่วนแผนที่สี่ที่มีคนชอบบอกว่า
สแกนเอาเครื่องสแกนไปตั้งแล้วก็สแกนแล้วเจาะเข้าตรงข้างเพราะมันบาง
อันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเพียงแต่ทฤษฎีและทำยาก
ที่สื่อมวลชนหลายคนถามผมนะฮะเพราะว่าปัญหาอุปสรรคมันคือ
จะยกอุปกรณ์ที่หนักมากด้วยอากาศด้วยยานอะไรที่ไปตั้งแล้วต้องเลเวล
ถ้าเลเวลไม่ได้จะทำงานไม่ได้ถ้าเกิดอุปกรณ์นั้นผิดไปปุ๊บวางผิดปุ๊บ
มันเสียหายทั้งอุปกรณ์แล้วเนื้องานทันทีแล้วอุปกรณ์มีมูลค่ามหาศาล
นะครับแล้วถ้ามันหลุดมันจะยกกู้กลับมาไม่ได้เลย
อันนี้ก็มีคุยอยู่มีสแตนบายอยู่ว่าแผนนี้มีทีมรองรับยังไง
อุปกรณ์อยู่ที่ไหนแต่ในการแพคติคอลยังยากมาก
ต่อไปนี้เนี่ยทุกท่านอาจจะเห็นหน่วยซิลน้อยนะครับซิล active ในหน้าที่เนี่ย
จะไปอยู่ในโถงสามหมดเลยก็ขอเรียนง่ายง่ายว่าจากโถงสามเนี่ย
ไปสามแยกจากสามแยกไปพัทยาบีตนะครับ วิธีการเนี่ย
ตรงนี้ก็มันเป็นน้ำหมดเลยนะครับมืดด้วยเป็นน้ำหมดเลย
ก็ลองคิดดูว่าระยะทางเนี่ยในแต่ละจุดไปจนถึงพัทยาบีช
น่าจะประมาณสักสามกิโลนะครับเอาจาก โถงสามไปถึงสามแยกก่อนนะครับ
ตอนนี้ที่เราทำเนี่ยคือเราจะมีเชือกนำนะครับ
ที่จะนำเอาพวกเราเข้าไปถึงจุดนั้นให้ได้
ก็ผมกล่าวสั้นอย่างนี้แต่ว่าในทุกจุดที่เราทำเนี่ย
เราต้องเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับความปลอดภัยเป็นสำคัญ
เราจะถ้าเกิดความเสียหายมันจะไม่คุ้มนะครับ
ดังนั้นเราจะใช้วิธี ตอนนี้เราก็ระดมขวดอากาศมานะครับ
โดยที่ทุกยี่สิบห้าเมตรของเชือกเนี่ยจะต้องมีขวดอากาศเนี่ย
ผูกไว้ตลอดเวลานะครับที่ผูกไว้อย่างนี้ก็เพื่อนักดำน้ำเนี่ย
ที่เราที่จะเข้าไปถึง น้องให้ได้นะครับ
น้องเด็กให้ได้เนี่ยเมื่อไปถึงแล้วเราจะต้องเอาอาหารไปให้เขา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในการออกมาเราต้องหาวิธีนำ
นำออกมาไม่ใช่ใช้ระยะเวลาอันสั้นนะครับ
ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเราต้องใช้ตรงเนี้ยดำข้าวดำออก
นำเข้านำออกกันประมาณก็น่าจะประมาณสักสามกิโลนะฮะ
ที่จะต้องดำและมืดด้วยและไม่มีอะไรเลยตรงนี้เราต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของขวดอากาศนะครับ
ทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องของการติดต่อสื่อสาร
เราจะต้องลากสายโทรศัพท์ไปด้วยเพื่อติดต่อกับน้องได้นะครับแต่สิ่งสำคัญนะวันนี้เราต้องเร่ง
ไปถึงน้องน้องให้ได้นะครับคิดว่า ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านประชาชนทั่วไปก็คงจะ
ลุ้นกับพวกเราอยู่ก็ตรงนี้เราจะทำเต็มที่นะครับ
สื่อมวลชนจะมาถามผมว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วอะไรเนี่ยนะครับ
บางทีอย่างที่ผู้ว่าได้กล่าวไปแล้วเนี่ยบางทีเราต้องไปแล้วก็เจออุปสรรคเอาไปถอยตั้งหลักกันใหม่แล้วก็ไป
นะเช่นดำน้ำไปไปเจอกระแสน้ำวนเรามาตั้งหลักก่อน
คิดว่าเราจะต้องอุปกรณ์อะไรที่จะสู้กับน้ำต่อไปนะครับแล้วก็เราจะพุ่งไปได้
เราเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็
ให้การสนับสนุนศูนย์นี้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีวันนี้เนี่ย
ก็จะเอาขวดอากาศมาประมาณสองร้อยขวดนะครับโดยที่ กองทัพอากาศช่วยขนมาให้เรานะครับ
แล้วก็มีกำลังมาสนับสนุนมากมายอันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ
หลายหน่วยงานนะครับที่ช่วยที่ช่วยจริงเลย
ในเรื่องอุปกรณ์ดำน้ำเนี่ยผมไม่สามารถที่กล่าวได้ทั้งหมดนะครับ
ก็ขอขอบคุณมากมากครับเราทำงานเต็มที่ครับ
สำหรับภารกิจดำน้ำมุ่งหน้าไปยังสามแยกนั้นทางพบหน่วยซิล
ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าบริเวณนี้เป็นเส้นทางที่มีระยะทางยาวประมาณสามกิโลเมตร
และค่อนข้างมีความยากลำบากซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ
ในการที่จะดำน้ำไปถึงจุดดังกล่าวและต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของหน่วยซิลเป็นหลักค่ะ
แต่ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญที่เอื้อประโยชน์คือลักษณะของน้ำในวันนี้นะคะ
บริเวณจุดดังกล่าวนั้นน้ำมีความใสแล้วก็ไม่ขุ่นและยังมีระดับน้ำที่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ประกอบกับไม่ไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่นั่นก็หมายถึงว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ทำให้ทุกคนมีกำลังใจในการปฏิบัติงานในภารกิจครั้งนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เหนือจากการดำน้ำมุ่งหน้าไปยังบริเวณสามแยกและการติดตั้งจุดสั่งการเพื่อสำรองขวดอากาศอีกสองร้อยถัง
ติดตั้งสายโทรศัพท์ใต้น้ำณบริเวณโถงสามแล้ว
ยังมีในส่วนของการทำงานร่วมกันกับกำลังพลของกองทัพเรือ
เรียงเครื่องสูบน้ำเข้าไปติดตั้งในถ้ำเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำให้เร็วที่สุด
โดยขณะนี้ระดับน้ำก็ลดลงเป็นที่น่าพอใจค่ะ นั่นก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะ
บริเวณนี้นะคะแล้วก็ณขณะนี้นะคะนอกจากการทำงานของหน่วยซิลแล้ว
ก็ยังมีการทำงานของเจ้าหน้าที่อื่นไม่ว่าจะเป็นปพจังหวัด
รวมไปถึงตำรวจในพื้นที่นะคะแล้วก็กรมทางหลวงกำลังมีการเข้ามาปรับพื้นที่
แล้วก็จัดระเบียบในเรื่องของการจราจรด้วยนะคะรวมไปถึงสื่อมวลชนเอง
โดนจัดระเบียบให้อยู่ในจุดที่ทางเจ้าหน้าที่รับรองไว้เช่นกันค่ะ
หากมีความคืบหน้าในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือสิบสามชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เราก็จะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่ระวิ